โรมาเนียนั้นออกมาให้เห็นกันแล้วในต้นรายการนะครับ
เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าครั้งแรกที่โรมาเนียออกมาในเกมเจอกับเกาหลีใต้แล้วหน้าที่ของเขาในวันนั้นกับหน้าที่วันพรุ่งนี้นั้นจะแตกต่างกันอย่างไรครับ
ครั้งนั้นเนี่ยผมเคยเปิดตัวโรมาเนียไปแล้วนะครับในการถ่ายทอดสด
ก็หน้าที่ของเขาคือการแนะนำนักเตะทีมชาติไทยนะครับแต่อุบไว้ก่อนเลยว่าวันพรุ่งนี้โรมาเนียจะออกมาแบบที่คุณผู้ชมนั้นไม่คาดคิดแน่นอนนะครับ
แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ในการนำเสนอของเขา
สำหรับโรมาเนียนะครับก็ถือว่าเป็นมาสคอตกีฬาสายพันธุ์ใหม่ที่ไทยรัฐทีวีนั้นอยากจะนำเสนอเพราะว่าทีมงานกราฟิกนั้นก็ถือว่าทำงานกันอย่างหนักนะครับ
นี่ครับบางส่วนของการออกมาของโรมาเนียนะครับเดี๋ยวคุณจะได้เห็นบรรยากาศแบบสดๆตอนที่ออกมาแล้วมีแฟนบอลอยู่ในสนามด้วยนะครับ
ก็อยากให้ติดตามการถ่ายทอดสดผ่านหน้าจอเช่นเดียวกันแฟนๆที่อยู่ที่ราชมังคลากีฬาสถานนั้นคุณก็จะได้อยู่ใน บรรยากาศแบบนี้และเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์นะครับของวงการฟุตบอลไทยครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับมิตซูบิชิไทรทันที่สนับสนุนทีมข่าวไทยรัฐในการเกาะติดสถานการณ์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพในครั้งนี้ครับ